สำหรับวันอาทิตย์นี้ตอนเที่ยงตรงในรายการโอ้โหไทยแลนด์ค่ะ
สัปดาห์นี้ดิฉันพาลงใต้ไปอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ใต้สุดแดนสยามกันไปเลยนะคะ
ที่นี่เนี่ยคุณรู้ไหมว่าเขามีการทำการเกษตรแบบ
เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ทำการเกษตรบนที่สูงนะ
ถึงแม้ว่าจะอยู่ภาคใต้ก็ตามนะคะ
พาไปแปลงผักนี่ค่ะคุณผู้ชม
เป็นแปลงผักที่มีชื่อว่าผักน้ำเบตง

หลายคนจะงงว่าผักน้ำคืออะไรเป็นยังไง
ต้นหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ
ผักน้ำเบตงเนี่ยหรืออีกชื่อหนึ่ง

เห็นไหมทุกคนจะรู้จักทันทีเลย ค่ะ
มันเป็นผักสลัดที่ขายกันตามห้างสรรพสินค้า

นี่แหละค่ะมันคือเจ้าผักน้ำเบตง

แล้วก็ปลูกกันมานานเป็นร้อยปีแล้วนะคะ
ส่วนนี้ก็คือปลาจีน ปลาจีน

ไปยาลาไม่ไปปลาจินบุรี

ปลาจีนเนี่ยต้องเลี้ยงในน้ำที่ไหลจากภูเขานะคุณ
แล้วตัวมันจะโตมันจะอวบมันจะอ้วนมันจะใหญ่
ใช้เวลาเลี้ยงเนี่ยปีครึ่งนะคะ

มาเป็นเมนูอาหารที่เราได้ทานกันนะคะ

มันมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็น

อากาศเย็นไม่เกินยี่สิบห้าองศา
ก็จะปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้
และนี่คือไก่สับเบตง
ต้องกินไปที่เบตงต้องกิน

และนี่ก็คือปลาจีนนึ่งซีอิ๊วตัวโต
เป็นอาหารจีนที่คนจีนชอบทานมาก

และสำคัญอันนี้ผัดผักน้ำเบตงด้วยนะคะ

การันตีความอร่อยกันได้เลยนะคะ

ดูซิว่าที่นั่นเนี่ยมีอะไรน่าสนใจ

ทะเลหมอกสวยวิวสวย
แล้วอาหารก็อร่อยมาก

นี่แหละมันทำให้ท้องไส้ผมปั่นป่วนไปหมดแล้ว หิวสิ คุณหิวเหรอ
เห็นแต่ละเมนูนี่น่ากินทั้งนั้นเลยเอาย้ำนะคุณผู้ชมดูรายการนี้ช่วงไหนได้
วันอาทิตย์เที่ยงตรงกับรายการ โอ้โห ไทย แลนด์ โอ้โ ห ไทย แลนด์

วันเสาร์อาทิตย์นี่มีแต่รายการดีๆทั้งนั้นเลยกับทางไทยรัฐ ทีวีนะครับ ใช่